อีกหนึ่งเรื่องมาเตือนภัยกันเรื่องของการขับรถครับ
สุราชธานีนะครับมีกระบาดที่มีคนนั่งมาพ่อแม่กับลูก
ทารกที่เสียชีวิตนั้นวัยแค่สี่เดือนเท่านั้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนพุนพินสายล่างใกล้กับสถานีรถไฟมะลวน
ตำบลมะลวนอำเภอพุนพินนะฮะกู้ภัยกุศลศรัทธาสุราธานี

รถชนกันเหตุการณ์นี้สามคันด้วยกัน
คันแรกเป็นกระบะโตโยต้าสีม่วงครับ

คือนายโยธินประเสริฐอุ้ยอายุสามสิบสองเป็นคนขับ

นางสาวกฎชกรบุญแน่นอายุสามสิบสี่ปี
อันนี้เป็นภรรยาแล้วก็มีลูกทารกหญิง

วัยสี่เดือนเสียชีวิตนะครับ

ห่างออกไปห้าเมตรพบกระบะสีบรอน

มีคนเจ็บเหมือนกันสามคนติดอยู่ข้างใน

คนขับนั้นบาดเจ็บแล้วก็ผู้โดยสารด้วย
ส่วนเบื้องต้นกระบาดคันสีม่วงนั้น

มาจากท่าฉางมุ่งหน้าจะไปอำเภอพุนพิน

ประสานงากันกับกระบาดที่ขับสวนทางมา

และรถเก่งเองก็เบรกไม่ทันก็พุ่งชนท้ายอีกที

แล้วก็มีทารกวัยสี่เดือนเสียชีวิตหนึ่งศพด้วยนะครับ